เรื่องนี้เนี่ยจากเพจของแหม่มโพดำ
ก็มีคนส่งเรื่องราวมาร้องทุกข์บอกว่า
คือถูกลูกเป็นเด็กชั้นป .สี่
นำเงินหลายแสนนะครับ

เพราะคุณครูเหมือนกับหลอกขายของ

เป็นเหมือนของเล่นของที่ระลึกของคนรุ่นใหม่นี่แหละ
มีทั้งนาฬิกา มีทั้งของเล่นกระจุกกระจิกเนี่ยนะครับ
เด็กก็ไปเอาเงินจากในเซฟ

เขาก็นำเงินเบิกเงินสดมาจำนวนมาก

ดังนั้นก็เลยเอาเงินหยิบเงินทยอยจ่ายให้กับคุณครู

มูลค่าประมาณสักสามแสนบาทด้วยกัน

หลังจากที่ผู้ปกครองของเด็กจับได้

ในเชิงเหมือนกึ่งจะข่มขู่ด้วย
นี่คือสิ่งที่ครอบครัวเล่ามานะครับ
ก็สืบเนื่องจากกรณีของเพจแหม่มโพดำ

โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช

หลอกให้ซื้อสินค้าที่ครูโพสต์ขายผ่านเฟซบุ๊ก

เดี๋ยวเอาเงินคืนให้ส่วนของที่ได้ไปแล้ว
ไม่ต้องคืนมาแต่สุดท้ายเนี่ยยังจ่ายเงินคืน

ครอบครัวเล่าอีกว่าจากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่ง

ซึ่งเป็นอาของครูคนนี้

บอกว่าจะเข้ามาดูแล

เดี๋ยวเราไปฟังคลิปเสียงที่ญาติของผู้เสียหาย
เขาบันทึกเอาไว้ได้ลองฟังกันดูครับ นาวาอากาศโทสุพิสิทธิ์ชวลิตครับเสครับกรมสอบสวนคดีพิเศษครับครับคุณไปแจ้งความเลยครับคุณไปแจ้งความเลยครับ แจ้งความที่ไหนบอกผมครับ
เสเอที่อ้างตัวนะครับบอกว่าอยู่ในหน่วยงานหน่วยงานหนึ่ง
แล้วก็ให้ทางผู้เสียหายไปหา
แต่ผู้เสียหายบอกว่าอยู่ที่จันทบุรี

เกิดขึ้นนครศรีธรรมราชแล้วทำไมอยู่จันทบุรี

แล้วก็ให้น้องเนี่ยเด็กชั้นป สี่เนี่ย

มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้แล้ว
หลังพบว่ามีการอ้างตัวว่าเป็นเสเอ
ขณะเดียวกันจากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่า
มีคนที่ชื่อว่าเสเอเนี่ยมีจริง
และเพื่อให้เกิดความชัดเจนก็จะต้องตรวจสอบว่าเสียเอ
คนที่ได้ยินในคลิปเสียงเมื่อสักครู่นี้
กับเสเอที่มีการโยกย้ายมาเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า
และมีพฤติกรรมตามที่ผู้เสียหายร้องเรียนว่ามีการข่มขู่หรือไม่

จากข้อความที่ปรากฏเป็นเพียงการโต้ตอบกันไปกันมาเท่านั้น
ระหว่างสอบสวนก็จะมีคำสั่งให้ย้ายตัวมาปฏิบัติราชการประจำกรมในกรุงเทพมหานครก่อน
ซึ่งขณะนี้นะครับตัวของเสเอ๊เนี่ยยังไม่มีการชี้แจงข้อเท็จจริง
อยู่ระหว่างการรับการอบรมตามหลักสูตร
ซึ่งหากเรื่องนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ